ผู้ชมค่ะนี่จากการบ้านงานเรือนมาที่นี่ดีกว่า
บอกเลยว่าโอ๊ยลิ้นรัวเลยจากข่าวนี้
ช่วงนี้แดดมันร้อนนะเจอแดดแล้วมันละลาย
เจอหุ่นพวกนายแล้วละลายยิ่งกว่าบอกเลย

แดดแล้วละลายเจอหุ่นพวกนายฉันละลายยิ่งกว่า

คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่อะไรนะหนุ่มในวงการตอนนี้

คลายร้อนด้วยการถอดเสื้อแล้วพวกเราก็ได้กำไรไง

นี่แหละ กดไลค์ไม่ทันหรอก

เขาเป็นปลาหรือเปล่าเขาลงไปแช่น้ำอะค่ะ
เริ่มกันที่เจดเจดพิพัฒน์จากคนนี้

ทำเอาเราเนี่ยใจละลายเลยจ้ะ
ตั้งแต่เซตวันเกิดแล้วบอกเลยว่าความหล่อล่ำ
รับวัย สามสิบเอ็ด ปีมากๆ
ล่าสุดเนี่ยมีกิมมิกการลงแบบคลิปโปรโมทละครรักร้าย

เปลี่ยนอริยบทนะคะลงอ่างน้ำ
Feeling แบบ cozy สบายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอา เอฟ ซี เนี่ยหัวใจทำงานหนักมาก

อากาศร้อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะ

ไม่เห็นเข้ากับแคปชั่นเลยอะ เนาะ
เป็นการโปรโมทละครที่แฟนมาคอมเมนต์ว่า
ละครเรื่องนี้น่าดูสุดนะคะ

ละครก็น่าดูแต่คนโปรโมทน่าดูยิ่งกว่า
บางคนบอกว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอเจดอะไรอย่างนี้
แต่เราก็จะบอกไปแล้วกันว่าเออ
แช่น้ำช่วยลุกขึ้นมาหน่อยได้ไหม

เดี๋ยวหอม แม่เออ